ทำไมอยู่ๆเพลงมาโอ้เพลงมานี่ท่าทางนี่ประกอบขึ้นมาแบบอัตโมนัสเลยนะ อัตโนมัติ อัตโมนัส อ้าวมาแบบนี้มาถูกช่วงถูกจังหวะคุณชนะคุณก็ต้องเตรียมเอาไว้เพราะว่าที่กาฬสินธุ์เขาก็มีงานจัดงานรำบวงสรวงด้วยเหมือนกัน โอ้ยนกเต็มบ้านไปหมดแล้วโอ้ยพอแล้ว ถ้าเสียงดีขนาดนี้ต้องไปค่ะไปงานนี้เลยนะว่าแล้วก็ไปที่กาฬสินธุ์
มีพิธีบวงสวงอนุสวรีพระยาชัยสุนทรและหอเจ้าบ้านศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดกาฬสินธุ์

ต้องทำพร้อมกันสามคน คุณชนะคุณต้องทำแบบนั้น
ใช่คุณคุณ ลำไปอ่านไป ค่ะเราไปกันที่อนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร
อำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยค่ะ
เขาได้จัดพิธีบวงสวงอนุสวรีพระยาชัยสุนทร
หรือว่าเป็นเจ้าเมืองกาลสินคนแรกของจังหวัดกาลสินนอกจากนี้แล้ว
พอดีกว่า ใช่ ดิฉันว่าไม่มีใครสนใจข่าวแล้วล่ะ
มือจะจิ้มตากันไป เปลี่ยนดีกว่าอ่านอย่างเดียวเดี๋ยวค่อยมาลำ
ดูภาพกันไปแล้วกันนะภาพเขาสวยงามเลยนะคะคุณผู้ชม
คืองานนี้เป็นงานใหญ่คืองานนี้งานใหญ่หลายงานใหญ่คากิลีนะคะ
เพราะว่าเป็นการรวมตัวกันของทุกภาคส่วนหน่วยราชการ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนลูกเด็กเล็กแดงผู้รักผู้ใหญ่ไปกันหมด
การบวงสวงหอเจ้าบ้านซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดกาลสิน
กำลังเพลินเลยทำไม ทำไมไม่อ่านข่าวเป็นภาษาอีสานต่อกำลังเพลินเลย มีซับไตเติลไหมคะ
กำลังบอกว่านึกว่าอยู่บ้านอีสานบ้านเรานะคะ
คือบรรยากาศมันดีมากแล้วเขาก็ใส่ชุดพื้นเมืองแบบนี้ค่ะ
ส่วนผ้าไหมแพรวามีผ้าแบบสวยงามเรียกว่ามากันแบบครบทีมกันเลยทีเดียวนะคะ
จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วงานนี้ก็ยังมีการจุดธูปเทียนสักการะบูชา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองด้วยนะคะ
หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วก็แน่นอนล่ะค่ะต้องมีการรำบวงสวง
ซึ่งการรำครั้งนี้เนี่ยนะคะมองไปสุดลูกหูลูกตาเราเห็นนักแสดงพร้อมใจกันมามากมายและลานตามาก
นับจำนวนแล้วกว่า สองพันห้าร้อย คน มาจาก สิบแปด อำเภอทั่วจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้โห ครับ
เขาใส่ชุดภูไทยออกมาร่ายรำสวยงามเนอะ
แล้วใครที่มาชมบรรยากาศของการบวงสวงนี้นะคะก็ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก
พอรำบวงสวงเสร็จแล้วเขาก็มีการจัดกิจกรรมอื่นอีกมากมาย
เป็นกิจกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวกาลสิน
คุณป่าลำงามแห้งเสริงงาม
มีสเต็ปนะ สวยงามมากเลยเป็นจังหวะแบบ พื้นบ้านอีสาน
มีเสียงแคนนะมีเสียงโปรงลางนะ
ไพเราะเพราะพริ้งแล้วก็ได้รำสวยอ่อนช้อยงดงาม
ความสวยงามแบบนี้ไปกันได้นะที่กาลสิน
กาลสินธุ์จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เด้อค่ะเด้อ ครับ